คุณผู้ชมค่ะมาดูกันที่อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะคะ
เกษตรกรจังหวัดอุตรดิษฐ์เขาบอกว่า
ก่อนหน้านี้ทำนาแล้วขาดทุนมากเลย
แต่หลังจากที่หันมาเลี้ยงกุ้งกล้ามแดง
หรือที่เราเรียกกันว่ากุ้งเครฟิต
ช่วงนี้รายได้ดีและที่สำคัญปลดหนี้ได้เรียบร้อยแล้วจ้า
โอ้โหนี่ไง ก้ามมันจะแดงๆ นี่
กันชัดไปเลยที่เห็นอยู่นี่คือกุ้งกล้ามแดง
หรือว่ากุ้งเครฟิชนะคะจากฟาร์มของคุณสันติและคุณสำรวยพรมสวัสดิ์
สองสามีภรรยาชาวบ้านคลองกล้วยตำบลคอรุมอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์
เห็นแล้วต้องร้องว่าโอ้ใหญ่มากนะคะ
เลยคุณสันตินะคะทำนามาตั้งแต่บรรพบรุษแล้ว
แต่ว่าช่วงหลังขาดทุนเพราะว่าราคาข้าวตกต่ำ
ประกอบกับที่นามีแค่ห้าไร่
เมื่อหักค่าใช้จ่ายแล้วโอ้ยไม่คุ้มทุนค่ะ
โชคดีนะคะเขาบอกว่ามีกรยานมิตรอย่างอาจารย์ประทีบมายิ้ม
เจ้าของศูนย์การเรียนรู้ชีววิถี
เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง

แนะนำให้ขุดบ่อเลี้ยงกุ้งกล้ามแดงซะเลย
แม้เขาบอกว่าตอนแรกก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ
แต่ว่าชีวิตพร้อมเสี่ยงแล้วเพื่อสิ่งที่ดีกว่า
คุณสันติก็เลยไปบนบานสารกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า
ถ้าเกิดขายได้เงินเกินสองแสนบาทจะตั้งศาลพระภูมิ ครับ เออ
จากนั้นตัดสินใจหาเงินไปลงทุนเกือบแสนเลยค่ะ
ขุดบ่อซื้อวงบ่อซีเมนเดินสายไฟ
แล้วก็ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ้งกล้ามแดงมาทดลองเลี้ยง
แค่ทั้งหมดสามสิบสองตัวแยกเลี้ยงห้าบ่อ
เดือนเท่านั้นก็เริ่มทยอยขายได้แล้วค่ะ
การวิทย์บ่อรอบแรกก็มีคนมาซื้อกุ้งด้วยเงินสด
ประมาณสามแสนบาทแล้วรอบแรกเท่านั้นนะคะ
คุณสันติบอกโอ๊ยดีใจมากค่ะนำเงินไปฝากธนาคาร
เจ้าหน้าที่ถามเลยว่าไปทำมาหากินอะไร

ไปเลยด้วยความภาคภูมิใจว่าเลี้ยงกุ้งกล้ามแดงค่ะ
หลังจากนั้นยังทยอยขายกุ้งได้เรื่อย
จนตอนนี้มีรายได้กว่า ห้าแสนบาทแล้วนะคะ
คุณสันติยังบอกด้วยว่าตอนทำนาไม่เคยมีโอกาส

แล้วก็ยังมีเงินเหลืองเก็บเหลือใช้กันอีกด้วย
จึงอยากให้เกษตรกรที่สนใจหันมาลองเลี้ยงกุ้งกล้ามแดงดู
เพื่อชีวิตใหม่ที่เขาบอกว่าลืมตาอ้าปาก

คาดว่าอย่างนั้นอย่าลืมนะคะ
แต่ต้องฝากเตือนนิดนึงสำหรับคนที่คิดจะเลี้ยงกุ้งกามแดง

ใช่ ศึกษาให้ดีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ศึกษาให้ดีแล้วก็เลี้ยงเป็นรายได้เสริมน่าจะดี
กุ้งกำแดงนี่มันทนนะครับมันทำอย่างนี้
ทำไมมันสู้ตาย มันสู้ตาย